ย้อนรอย แปดสิบสาม ปี รัฐธรรมนูญไทยในวันนี้นะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูล
ฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งร่างโดยคมช.
คณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ
หลังยึดอำนาจจากรัฐบาลทักษิณชินวัฒน์

คนไทยที่มีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกัน

ไปดูเนื้อหาสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันค่ะ

ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงการปกครองค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบเจ็ด ของประเทศไทย
ใช่แล้วค่ะดิฉันกำลังหมายถึงรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองคุณพิรวัตร
ถูกต้องนะครับรัฐมนุนฉบับนี้ถือว่านำมาบังคับใช้เป็นฉบับชั่วคราว
หลังจากที่คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
หรือว่าคปคซึ่งก็นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตกลินนะครับหัวหน้าคณะทำการรัฐประหารยึดอำนาจ
ในวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ
โดยให้เหตุผลว่าต้องการที่จะระงับความขัดแย้งความแตกแยกที่เกิดขึ้นในชนชาวไทย
เพราะช่วงเวลาดังกล่าวถือว่าเป็นช่วงที่มีความแตกแยกและความขัดแย้งทางความคิดแบบสุดคั่ว
และอาจนำไปสู่ความรุนแรงและความสูญเสียได้ครับ
ในที่สุดก็นำมาสู่การประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบเจ็ด ของประเทศไทย
ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีด้วยกันทั้งสิ้น สามสิบเก้า มาตรา
จุดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับก็คือคปคนั้นต้องการแก้ไขความเสื่อมศรัทธาในการบริหารราชการแผ่นดิน
รวมถึงความไร้ประสิทธิภาพในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน
และเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐจนทำให้เกิดการทุจริตและการประพฤติมิชอบนั่นเองครับ
รวมไปถึงนะคะรัฐธรรมนูญฉบับนี้คุณพีรวัตรยังพยายามที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในหมู่ประชาชนที่ถูกปลุกปั่นให้แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายค่ะ
แล้วก็มีการกำหนดด้วยนะครับว่าให้มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือว่าสนชครับ
มีจำนวนไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ คน ได้รับการแต่งตั้งโดยประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ
หรือว่าประธานคมช อำนาจหน้าที่หลักๆก็คือพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
รวมไปถึงการตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับการทำหน้าที่การทำงานของคณะรัฐบาล
และการอภิปรายทั่วไปนะครับเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรีครับ
ประธานคมชเองค่ะยังมีอำนาจหน้าที่ในการแต่งตั้งสมาชิกสมัชชาแห่งชาติ
จำนวนไม่เกิน สองพัน คน
คนนี้ก็จะมีการคัดเลือกกันเองให้เหลือเพียงสองร้อยคน
เพื่อเป็นสสรหรือว่าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูล
คนนี้ก็จะถูกส่งต่อไปที่คอมชเพื่อคัดเลือกให้เหลือเพียง๑๐๐คน
ทำหน้าที่พิจารณาร่างรัฐธรรมนูลให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
นับตั้งแต่มีการเปิดประชุมรัฐสภาเป็นครั้งแรก
โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับจำนวน สามสิบห้า คน
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งโดยสสรและประธานคมช.
หน้าที่สำคัญก็คือว่าแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับครับ
โดยให้มีเนื้อหาสาระมีใจความแตกต่างกับรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อย
และนี่ยังถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะคะของประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ที่เปิดทางให้ประชาชนได้ร่วมลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
หลังจากที่สภาร่างรัฐธรรมนูญนั้นได้ผ่านความเห็นชอบมาแล้ว
ส่วนเรื่องของเกณฑ์การลงประชามตินั้นค่ะก็จะให้ใช้เกณฑ์เสียงข้างมากของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
นอกจากนี้นะคะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังกำหนดให้ประธานคมชสามารถแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลาง
มาบริหารประเทศเป็นการชั่วคราวได้ด้วย
และกำหนดให้มีคณะตุลาการรัฐธรรมนูญนะครับที่มาจากประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุด
ผู้พิพากษาศาลฎีกาขึ้นมาชั่วคราวเพื่อตีความกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญครับ
เพราะว่าการรองรับประกาศและคำสั่งของคปค.
โดยเฉพาะการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ
หรือว่าคอตสขึ้นมาเนี่ยนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกโจมตีอย่างมากครับ
เนื่องจากว่าคณะกรรมการชุดนี้จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบการกระทำที่ทุจริต
ของรัฐบาลนายทักษิณชินวัฒน์และคณะกรรมการส่วนใหญ่ครับ
ถูกจับตามองว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบุคคลที่อยู่ในฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล
ชุดก่อนที่จะถูกการรัฐประหารยึดอำนาจนั่นเองครับ
และรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับได้รับฉายาจากนักวิชาการว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการ

เพราะว่าประธานคมชนั้นมีอำนาจในการปลดนายกรัฐมนตรีได้ด้วยครับ